โอ้นี่ขนาดเราดูเรายังร้องเสียงหลงเลย

คือรถหลบทันแล้วต้องบอกว่ารถคันนี้คือ
เขามีกล้องหน้ารถแล้วเขาจับภาพได้

แล้วเนี่ยจังหวะนี้คุณผู้ชมค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองดูไว้เป็นอุทาหรณ์เลยนะคะ
เห็นแล้วใจจะวายนึกถึงลูกเราหลานเรานะคะ

คลองหลวงปฐุมธานีนะคะไปคุยกับปู่ของน้อง

ตอนนั้นอุ้มหลานนี่ลองฟัง

ปู่บอกว่าตอนนั้นอุ้มหลานออกมาเล่นหน้าบ้านญาติ
จังหวะนั้นหันไปทักเพื่อนบ้านแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
ไอ้แป๊บนี่แหละมันกลายเป็นวินาทีชีวิตได้นะคะ

จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ตามในคลิป

แล้วเห็นไหมคะบ้านไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดด้วย

ก็เป็นคลิปอุทาหรณ์เตือนใจพ่อแม่เช้านี้ค่ะ